ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิ
เงินน่ะได้ยัง
ที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

ให้กับคนในครอบครัวครับคุณผู้ชมครับวิกฤต
ก็เหมือนกับพายุที่พัดโหมเข้ามาทำให้ชีวิตต้องโซซัดโซเซไปตามแรงลม แต่ครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวที
ชีวิตในวันนี้นะครับพวกเขาไม่ได้เจอเพียงแค่ลมพายุ
แต่เป็นมรสุมลูกใหญ่ที่ซัดเข้ามาทำให้ชีวิตแทบตั้งตัวไม่ไหว
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ครอบครัวของหนูตอนนี้เหมือนโดนมรสุมชีวิต
ทั้งมรสุมจากโรคโควิด ทำให้หนูค้าขายไม่ได้
ต้องติดหนี้ติดสินเขามากมาย
มันทำให้หนูไม่มีเงินพาแม่แฟนที่ป่วยเป็นหลายโรค
ไปหาหมอ ไปหาหมอไหม ไม่ไป
แล้วบางวันหนูแทบไม่มีเงินมาซื้อกับข้าวให้ลูกกิน

วัด แต่หนูก็ต้องสู้ชีวิต หนูต้องพาครอบครัวผ่านมรสุมนี้ไปให้ได้
ก่อนที่หนูจะมาอยู่บ้านหลังนี้หนูอยู่กับแม่ที่ด่านทัพตะโกมาก่อนค่ะ
แล้วแม่หนูก็เกิดอุบัติเหตุแม่นอนโรงพยาบาลได้ห้าวันแม่ก็เสีย
เว้งคว้างมากหนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อกับชีวิต
ต่อมาหนูก็ได้แต่งงานกับลูกชายของแม่แก้วเลยได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับแม่แก้วค่ะ
ค้าขายไปขายที่ปากซอยหน้าวัดลางบัวจ้ะ
หนูกับแม่แก้วช่วยกันขายไก่ย่างตอนเย็นเย็นบ่ายตอนเช้าขายแกงค่ะ
แฟนหนูก็ไปรับจ้างทั่วไปก็จะพอมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
หนูมีลูกกับแฟนสองคน คนโตชื่อน้องบิว คนเล็กชื่อน้องวีค่ะ
หนูเป็นลูกสาวคนโตของแม่บูค่ะ
สมัยก่อนหนูกับแม่กับน้องก็จะเล่นปีศาจกันค่ะ
หนูกับน้องก็จะอยู่ในผ้าห่มแล้วก็ให้แม่ดึงออกมาให้ได้ค่ะ
หนูแอบในผ้าห่มกับบีเบียและทีนี้แม่ก็ดึงผ้าห่ม
ต่อมาเมื่อต้นปีหกสามครอบครัวหนูเจอปัญหาแฟนหนูเขาถูกจับ
สารตัดสินจำคุกสี่ปี
ค่ะ พอลูกชายติดคุกทางบ้านก็แย่ หลานสองคนไม่มีคนดูแล
ครอบครัวหนูก็ลำบากขาดคนหารายได้ไปหนึ่งคนค่ะ
หนูก็ขายของไม่ค่อยได้อะค่ะบางวันก็ขายไม่ได้เลย

เพื่อที่จะเอามาประทังชีวิตครอบครัว

ครั้งแรกกู้มาหนึ่งหมื่นบาท

เราก็ต้องไปกู้ใหม่อีกหนึ่งหมื่น
มันก็เป็นหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อย
จนทุกวันนี้เป็นหนี้ประมาณหกหมื่นค่ะ

มาก อะไรนี่
เหมือนตัวเองก่อปัญหาให้ลูกสะพ้าย
ก็สงสารลูกสะพ้ายเหมือนกัน
วันที่ลำบากที่สุดในชีวิตคือไม่มีอะไรกินกันเลย
บางทีถึงขั้นมาอาศัยข้าววัดกินครับ

แม่ก็ไม่มีตังค์ให้ลูกกิน

แต่พอมองเห็นหน้าลูกเราก็ต้องสู้
เพื่อครอบครัวเราอยู่รอดต่อไป

หนูก็จะขี่จักรยานกับน้องวีไปถามตามบ้านค่ะ
ว่าไก่ย่างไหมคะไก่ย่างไหมคะ
หนูก็ช่วยวิวไปขายของตามบ้าน
หนูขี่จักรยานตะเวนขายไก่ย่างจนหมดเลยค่ะ
จากเครียดเรื่องที่หนูเป็นหนี้แล้ว
หนูก็ยังเครียดเรื่องสุขภาพของแม่แก้ว
ทุกวันนี้สุขภาพไม่ดี
เป็นโรคเบาหวานไขมันความดัน

หนูจะไม่มีคนช่วยขายไก่

มันจะเสียเวลาทำมาหากิน

คือหลานไม่มีตังค์ไปโรงเรียน
บางวันก็โรคเบาหวานกำเริบ

ขายของแล้วไปอาเจียนอย่างนี้ค่ะ

บางทีนั่งขายไก่อยู่ก็นั่งหลับค่ะ
นั่งหลับไปกับโต๊ะขายของเลยค่ะ
สงสารแม่ที่แม่ต้องมาทนไม่มียากิน
ไม่ได้ไปหาหมอหนูก็รักเขาเหมือนแม่คนหนึ่ง
หนูคิดว่าเขาเป็นแม่แท้หนูเลย
เวลาย่าไม่สบายหนูก็เอายาแล้วก็ข้าวไปให้ย่ากินค่ะ

แม่เขาก็ทำข้าวผัดผัดกะเพราแล้วก็กระเพาะปลาอร่อยค่ะ
หนูชอบกินค่ะเพราะแม่ทำอร่อยมากเลยค่ะ
แม่เขาก็ทำเป็นนะคะเขาก็จะได้อยู่บ้าน
เขาจะได้ไม่ต้องไปเล่ออกข้างนอกจะได้พักผ่อนเรื่องโรคเขาด้วยค่ะ
ครอบครัวหนูก็คงจะดีขึ้นค่ะหนูก็จะไปปลดหนี้
ถ้าหนี้ก้อนนี้หมดหนูก็จะมีความสุขขึ้น
ลูกก็มีกินแม่ก็ไม่ต้องไปเหนื่อยเยอะ
หนูรักหนูเป็นห่วงแม่ไม่อยากให้แม่ทำงานเหนื่อย

ขอต้อนรับครอบครัวน้องบลูนะครับจากจังหวัดราชบุรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
บูนี่ก็คือลูกสะพ้ายของแม่แก้วใช่ค่ะ
เข้ามาเป็นสะพ้ายในบ้านหลังนี้กี่ปีแล้วลูก

ตอนเช้ามีแกงกับกระเพาะปลา

ถ้าขายดีก็แปดโมงก็หมดค่ะ

อืม หมดจากตรงนี้หนูก็ไปที่ตลาดสดจอมบึง
เพื่อที่ไปซื้อไก่มาทำขายตอนบ่ายค่ะ

บางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมดค่ะ

เมื่อก่อนนี้มีแบบที่สวนพึ่งอะค่ะ
เขาเปิดเป็นรีสอร์ทและมีที่ท่องเที่ยว
คนก็วิ่งขึ้นสวนผึ้งแล้วเห็นหนูขายไก่เขาก็แวะซื้อค่ะ
แต่พอมาเจอวิกฤตโควิดที่ท่องเที่ยวเขาปิด

แต่ตอนนี้ก็เลยเงียบเหงาซบเศร้ากันไปเลย
ใช่ค่ะ มีแต่ลูกค้าที่อยู่ที่บ้านแถวบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนโรงเรียนเปิดหนูไปทำอะไรที่โรงเรียน?
หารายได้เสริมค่ะ เป็นแม่ครัวค่ะ

เสาร์อาทิตย์หนูก็มาหารายได้เสริมข้างนอก
ช่วยแม่ขายของแล้วก็ไปขายของตามตลาดนัด

ในเจ็ดวันนี้คือมีวันว่างบ้างไหม
ไม่มีค่ะ ทำทุกวันเลยค่ะ

เรียกว่าพอมีพอกิน

ครอบครัวก็ต้องมาเจอกับวิกฤตครับคุณผู้ชม

วิกฤตแรกก็คือแฟนนะฮะของน้องบลูเขาถูกจับ
ใช่ค่ะ มันขาดคนหารายได้ในครอบครัวไปหนึ่งคน

หนูก็ปรึกษากับแม่ค่ะ
ว่าจะต้องช่วยกันหาเพิ่มอีก
หาของมาขายให้เยอะอย่างนี้ค่ะ

มันไม่มีทางออกแล้ว
ก็ต้องยอมแล้วก็สู้ไปด้วยกัน
แล้วมาเกิดวิกฤตอีกครับคุณผู้ชม

เป็นยังไงบ้างกับพิษโควิดละลอกแรก
จากเมื่อก่อนนี้หนูขายไก่วันละยี่สิบโล
แล้วทีนี้เกิดวิกฤตแล้วหนูก็ขายไก่ได้ลดลงค่ะ
จากวันละยี่สิบโลก็เหลือวันละสิบโล
พอมาเกิดรอบที่สองก็จากวันละสิบโลก็เหลือห้าโล
บางวันก็เหลือเลยค่ะไม่ได้ขายเลย
ตอนนี้รอบที่สามแล้วคนไม่มีเลยค่ะ
รอบแรกแม่ไปกู้มาก็คือหนึ่งหมื่นบาท

แล้วรอบที่สองแม่ไปกู้มาอีกใช่ไหมครับ

จนวิกฤตโควิดระบาดลอกที่สามก็กู้อีกอีกเยอะไหมครับ
กู้มาอีกหนึ่งหมื่นบาทเหมือนเดิม
แล้วตอนนี้สรุปว่าหนี้รวมของเราในบ้านเรามีหนี้อยู่เท่าไหร่ครับ

แล้วหนูใช้หนี้กันยังไงครับน้องบู
หนูก็ส่งเขาทุกวันนะคะวันละเก้าร้อยบาท

ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าถ้าเผื่อว่าหนูจะต้องใช้หนี้เขาวันละเก้าร้อยแล้วอยู่กันให้ได้เนี่ย
หนูต้องขายของให้ได้

เคยค่ะ ไม่มีเลย เพราะว่าฝนมันตก หนูไม่ได้ขายของ

ก็หนูก็ผ่อนผันเขาไป
บอกว่าวันที่เขามาทวงหนูกลัวมากเลยเหรอลูก
หนูกลัวจนสั่นแบบทำอะไรไม่ถูกหนูต้องไปแอบร้องไห้อยู่คนเดียว
กลัวว่ามาทำร้ายลูกกับแม่

ถ้าวันไหนเขามาทวงหนูก็นั่งกอดลูกแล้วเงียบๆเลยค่ะ

ยังไม่ทันได้ขายของได้เลยเขาก็มายืนรอแล้วเหรอลูก
หนูกำลังติดไฟไก่แล้วเขาก็มายืนรอทวงเงินเลยค่ะ
นั่นหมายความว่าพอได้เงินไปปั๊บครบจำนวนเขาก็ดึงเอาไปเลยอย่างนี้เหรอ?

แล้ววันนั้นเราเอาเงินที่ไหนซื้อกับข้าวกับปลาให้ลูกกินกัน
ไปเอาข้าวที่วัดค่ะพระให้
ถ้าไม่ไปเอาข้าวที่วัดหนูก็ไม่มีให้ลูก
คนเราเวลาที่มันมีวิกฤตนะครับ
มรสุมชีวิตเนี่ยอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว
มันมาทีมันมาตุ้มลูกใหญ่มาเลย

เครียดถึงแบบว่าหนูไม่อยากคุยกับใครเลยอะค่ะ
ถ้าคุยให้แม่ฟังแม่ก็จะเครียดเยอะ

เออหนูได้กำลังใจมาจากไหน

แล้วลูกสองคนนี้ก็พยายามเล่นกับหนู

ให้หนูยิ้มทุกครั้งอย่างนี้

แม่แก้วล่ะจ๊ะให้กำลังใจเขาป่ะ?

เพราะแม่ก็จะสู้ด้วยคือจะสู้ด้วยกันอะ

ก็ไม่แข็งแรงเป็นโรคอะไรบ้างแม่

แล้วเห็นบอกว่าแม่เป็นเบาหวานขนาดวูบเลยเหรอครับ
บางวันหนูเรียกเขาก็ไม่ตื่นเลย

เพราะว่าด้วยความที่เขาเหนื่อย

แม่แล้วอย่างที่แม่ไปนั่งขายไก่ย่าง

มันน็อกเบาหวาน เบาหวานต่ำ
แล้วแม่ได้ไปหาหมูหาหมอบ้างไหมครับ?

ถ้าไปเราจะไม่มีเงินส่งรายวันก็เลยผัดลูกบอกว่าเออไม่เป็นไรแม่ทนได้
นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่แม่แก้วไม่ยอมไปรักษาตัว

แต่ขวดหนึ่งมันก็ห้าสิบห้าบาท

ก็เลยจะแบบไม่กิน

แม่คนนี้ดีกับเราขนาดไหนครับ

รักแม่เหมือนแม่แท้ๆเลยค่ะ

หนูก็อยากจะบอกแม่ว่าหนูรักแม่

เขาดีเพราะว่าเขาจะเป็นห่วงเป็นใย

แม่กินข้าวแล้วแม่กินยาหรือยัง

น้องบิวอย่างวันธรรมดาเนี่ยลูก

ก็ตอนเช้าหนูก็ช่วยแม่ขายแกง

บางวันหนูก็ไปเก็บดอกมะลิค่ะ รับจ้างเก็บดอกมะลิค่ะ
แล้วหนูเก็บนี่ได้เงินเท่าไหร่ลูก

แล้วก็เห็นบอกว่าไปตะลงตลาดอะไรอย่างนี้ก็ไปช่วยด้วยเหรอ?

ไปค่ะ ก็บางทีลูกค้ามาสั่ง

ทำเป็นชุดแล้วก็ให้ลูกค้าค่ะ
บิวรู้สึกยังไงบ้างที่เห็นย่ากับแม่ต้องทำงานหนักขนาด

หนูอยากเรียนสูงเอามาเลี้ยงแม่กับเลี้ยงย่า

แต่เห็นบอกอยู่บ้านหนูช่วยแม่ช่วยย่าด้วยเหรอ?

ขวดเหรอลูกเหรอหนูเก็บเอาไปไหนครับ

แล้วหนูเอาตังค์ไปไหนลูกหนูเอาตังค์ไปไหน

บูจ๋าแล้วถ้าวันนี้หนูได้ทุนไปต่อชีวิต
หนูจะเอาทุนไปทำอะไรก่อนอันดับแรกครับ
หนูก็ไปสร้างร้านเปิดร้านขายของที่บ้านค่ะ
เพื่อให้แม่อยู่กับบ้านไม่ต้องไปเล่ออกขายข้างนอกค่ะ
พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับ
อย่างที่บอกนะว่ามันด้วยพลังรักจริงนะนะครับ
ขอให้มรสุมลูกนี้มันผ่านแล้วผ่านไปเลย นะครับ

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับมรสุมวิกฤตที่ถาโถมเข้ามา
คงไม่ใหญ่ไปกว่าความรักที่ครอบครัวนี้มีให้กัน
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบูจากจังหวัดราชบุรี
ได้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
วินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องบลูนะครับจากราชบุรี
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ทุกคนต้องช่วยกันนะครับสี่ข้อแม้กระทั่งน้องวีนะลูก
ต้องช่วยครอบครัวเรานะครับเดี๋ยวตอบคำถามกันนะครับลูกนะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องบลูมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ได้มายืนตรงนี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้

มีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้าบูมั่นใจเรื่องไหนบูตอบเรื่องนั้นนะครับพร้อม

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่ง กระเพาะปลา
เรื่องที่สองจังหวัดราชบุรี
เรื่องที่สามโรงเรียนบ้านจอมบึง

เรื่องที่ห้าความรู้ระดับชั้นอนุบาล
เรื่องที่หนึ่งค่ะกระเพาะปลาค่ะ
เรื่องกระเพาะปลาครับ

ขายช่วงตอนเช้าแล้ววันหยุดหนูก็ไปขายตลาดนัดค่ะ
ตอนเช้ากี่โมงถึงกี่โมงตรงไหนครับ
อยู่ที่หน้าวัดลางบัวค่ะทางเข้าถนนใหญ่อะค่ะ
ขายตั้งแต่หกโมงถึงแปดโมงเก้าโมงค่ะ

บาทนะครับอุดหนุนจุนเจือกันด้วยนะครับพร้อมไหมครับน้องบู

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เพาะปลาหม้อเบลอเลย
แล้วก็มีเส้นหมี่ด้วยนะครับมีไข่นกกระทาด้วยนะครับเครื่องเคราวครบหมดเลยนะครับ
นี่คือตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมนี่เรียกว่าเป็นหนึ่งชุดนะฮะ
ก็จะใส่ถุงรวมกันไปแบบนี้มัดปากถุงเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้าแล้วก็จะนำไปวางบนโต๊ะนู้นนะฮะ
เอาล่ะแต่ต้องการผู้ช่วยไหม

หนูขายกระเพาะปลาอยู่หน้าวัดรางบัวค่ะ

วันหนึ่งหนูขายได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ถุงค่ะ
โจทย์ข้อนี้หนูคิดว่าหนูทำได้แน่นอนค่ะ
เริ่มครับ
สิบสองชุดแล้วเนี่ยนะฮะต้องไปตีระฆังเพื่อหยุดเวลานะครับ เคลียร์เลยลูกเคลียร์ยายกับแม่เลยเลย เออ คล่องไม่แพ้กันเลยนะสองคนแม่
ลูกนี้นะครับ

ตอนนี้สามชุดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่เวลามันก็เดินไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ได้
สามชุดแล้วนะฮะ
เหลืออีกหกชุดเท่านั้นนะครับ
เหลืออีกหกชุดนะฮะ ครูยกยางไปเ
เอาไปวางตรงนี้เลย
ตอนนี้นะครับกระเพาะปลานะฮะ มาเป็นชุดที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับ
ทั้งหมดเก้าชุดด้วยกันนะครับ น้องบูกำลังตักชุดที่หกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นเหลืออีกสามชุดถ้าเร่งได้ก็เร่งเลยนะครับ
ปูถ้าหนูเสร็จก่อนแล้วหนูจะได้ช่วยแม่ได้ลูกมัดมัดมัดมัดไปเลยใช่ค่ะ
ชุดที่สองแล้วนะครับนี่หกชุดผ่านไปแล้วครับเหลืออีกสามชุดเท่านั้นนะฮะ
อาจจะต้องเร่งมือกันสักนิดนะครับเพราะว่าเวลาสามนาทีนะครับในตอนนี้นะฮะ
อีกถุงนึงเท่านั้น
เองนะฮะ
เร็ว

ครับแม่วางมือไป
รวดเร็วว่าคล่องมากเลยนะทั้งสองคนนะ
บลูคิดว่าทำได้ไหม

ขอให้โชคดีนะครับเอาละขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณครับ
น้องบลูยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่แก้วแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แก้ว

บ้านของเรา ความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญแม่แก้วมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่แก้ว อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

แม่จ๋าตู้ใบนี้อยู่ที่ห้องของใครเอ่ย

บนตู้เนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์ติดเอาไว้หลายแผ่นเลย

คำถามอยู่ในภาพนี้แหละครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สติ๊กเกอร์รูปบ้านแผ่นนี้มีนกทั้งหมดกี่ตัว

ตู้ลูกนี้อยู่ที่บ้านห้าปี
คลับคล้ายคลับคลาว่าจะมีนกสองตัวหรือสี่ตัวไม่แน่ใจ
คิดว่าแม่ตอบได้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ

ให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับแม่แก้ว
ตอนนี้แม่ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องบิวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบิวครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องจังหวัดราชบุรี
เรื่องโรงเรียนบ้านจอมบึง
และเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล
โรงเรียนบ้านจอมบึงค่ะ
โรงเรียนบ้านจอมบึงนะครับขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญน้องบิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องบิวเรียนอยู่ชั้นอะไรคะ

โรงเรียนบ้านจอมบึงเนี่ยมีชื่อเต็มว่าอะไรคะลูก
โรงเรียนบ้านจอมบึงวาปีพร้อมประชาศึกษาค่ะ
หนูเคยเห็นตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนไหมครับ

ดอกบัวบานอยู่กลางทุ่งจอมบึงนั่นเอง
เหมือนชื่อโรงเรียนเหมือนชื่ออำเภอเลยนะครับ
คำถามของเราอยู่ตรงนี้ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตราประจำโรงเรียนบ้านจอมบึงมีกลีบบัวบานทั้งหมด กี่กลีบ
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่กรีบ
ตัวเลือกที่สองห้ากลีบ
ตัวเลือกที่สามหกกรีบ
และตัวเลือกที่สี่เจ็ดกลีบ
ปกติหนูจะเห็นตาประจำโรงเรียนที่ปกปกสมุด
กับตรงที่กระเป๋าเสื้อพละค่ะ
หนูก็เคยสังเกตว่าดอกบัวมีกี่กลีบค่ะ
โจทย์ข้อนี้ก็ห้าสิบห้าสิบค่ะ
แต่หนูคิดว่าหนูตอบได้เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่กลีบครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกัน
ตอนนี้เหลือสมาชิกในบ้านอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องวี
แต่น้องบิวยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกเรื่องไหนให้น้องวีขึ้นมาต่อ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดราชบุรี
กับเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ทำไมไม่เลือกจังหวัดราชบุรีให้น้อง
ความรู้นะลูกเนาะระดับชั้นอนุบาลนะ
ขอเชิญน้องวีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องวีที่บ้านเรามีสัตว์เลี้ยงไหมลูก

หมาน้องวีแล้วหนูชอบชอบสัตว์อะไรมากที่สุดลูกนอกจากหมา

แมวรู้จักอะไรบ้างนอกจากแมวหมาแล้วรู้จักอะไรอีกบ้างไหนลองตอบดิ
ชอบแต่แมวอะไม่ชอบอะไรแล้ว
คำถามเกี่ยวกับสัตว์นะลูกนะวีสมาธิดีนะครับพร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพนี้ ไม่มีลวดลายของสัตว์ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งสิงโต
ตัวเลือกที่สองวัว
ตัวเลือกที่สามเสือ
ตัวเลือกที่สี่ยีลาฟ
หนูอะ ว่ามีรับกับครูบา
ข้อนี้หนูว่าไม่ยากครับ
หนูคิดว่าหนูตอบได้แน่นอน

ตัวเลือดที่สี่ยีราฟครับ

คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

ธรรม๑๒๐
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องบูจากราชบุรีนะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
บ
ของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้นะครับแต่จะได้มากหรือได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวอีกเช่นเดียวกันนะครับ

พร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
จากเรื่องกระเพาะปลาครับ
หนูกับแม่แก้วช่วยกันขายไก่ย่างตอนเย็นๆ
บ่ายๆตอนเช้าขายแกงค่ะด้วยสถานการณ์โควิด
ค่ะหนูก็ขายของไม่ค่อยได้อะค่ะแต่หนูก็ต้องสู้ชีวิต
หนูต้องพาครอบครัวผ่านมรสุมนี้ไปให้ได้
ใส่ถุงจำนวนเก้าชุดภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้นะฮะ
น้องบูทำได้มาลุ้นกันว่า
น้องบลูทำได้หรือไม่ได้ครับ

บลูใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีห้าสิบแปดวินาทีครับ

เหลืออีกสองวิเท่านั้นนะครับแม่
ตอนนี้ครอบครัวน้องบูจากราชบุรีนะครับ

คุณผู้ชมเรื่องที่สองมาลุ้นกันต่อนะครับ
หนูแอบในผ้าห่มกับบีเบียและทีนี้
แม่ก็ดึงผ้าห่ม
หนูก็ช่วยวิวไปขายของตามบ้าน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือภาพนี้ไม่มีลวดลายของสัตว์ชนิดใด
ตัวเลือกที่สี่ยีราฟ ซึ่งเป็นคำตอบที่

เพราะมีหมดเลยลูกแต่ที่ไม่มีลวดลายอยู่ในบนภาพที่ให้หนูเห็นนั่นก็คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งสิงโตครับเราเหลือเงินแสนให้ได้ลุ้นนะฮะ
ต้องผ่านข้อนี้ไปก่อนนะครับผมจะได้เฉลยก็คือเรื่องบ้านของเราครับ
ก็มาช่วยกันทำมาค้าขายการค้าขายมันแย่ลง
ฉันก็ไม่มีทุนต้องไปกู้หนี้ยืมสินแต่มันก็ไม่รอด
เราก็ต้องไปกู้ใหม่อีกหนึ่งหมื่นมันก็เป็นหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เหมือนตัวเองก่อปัญหาให้ลูกสะพ้ายก็สงสารลูกสะพ้ายเหมือนกัน
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือสติ๊กเกอร์รูปบ้านแผ่นนี้มีนกทั้งหมดกี่ตัว
ข้อที่หนึ่งสองตัวค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่

มันยังไงแม่ไหนเล่าสิ นั่นแน่มันมากับดวง มันมากับดวงค่ะ
แม่เดาจริงๆใช่ไหม แล้วเดามาถูกเฉยเลยนะฮะ เดาค่ะ
มีนกทั้งหมดเนี่ยฮะอยู่บนบ้านเนี่ย
เกาะอยู่บนยอดหลังคานั่นน่ะสองตัว

ครอบครัวของบลูนะครับจากราชบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เอาละครับเหลืออีกหนึ่งข้อมาลุ้นเงินแสนกันครับ
สำหรับข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ดูสิว่าจะคว้ากลับไปบ้านได้หรือไม่นะฮะ
จากเรื่องโรงเรียนบ้านจอมบึงครับ
ถ้าวันไหนไก่ย่างขายไม่ค่อยดี หนูก็จะขี่จักรยานกับน้องวีไปถามตามบ้านค่ะ
ว่าไก่ย่างไหมคะไก่ย่างไหมคะตะเวนขายไก่ย่างจนหมดเลยค่ะ
หนูรักหนูเป็นห่วงแม่ไม่อยากให้แม่ทำงานเหนื่อยอยากให้แม่พักผ่อนค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ตราประจำโรงเรียนบ้านจอมบึง
มีกลีบบัวบานทั้งหมดกี่กลีบ เอาตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ
สี่กีบค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกหรือไม่ถูกถ้าถูกหนึ่งแสนบาท
ผิดนะครับ

ตราประจำโรงเรียนบ้านจอมบึงนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของน้องบลูนะครับ

กุญแจต่อชีวิตสองดอก

ครอบครัวมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอก
น้องบลูครับ เชิญประจำที่ครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขแค่ดอกละยี่สิบวินาทีเท่านั้น
แต่ตอนนี้บูต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ
กุญแจสองดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
พี่เอขอให้หนูโชคดีถ้าพร้อมแล้ว

เออ

ลุ้นโบนัสหลังตู้กันนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น โบนัสหลัง

สองก็คือ

ดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งนะฮะ

หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น

หนึ่งหมื่น
นัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ

ตู้ที่เหลือนะฮะโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนั่นก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นะครับ
นั่นก็คือ ห้าพัน บาท

สองหมื่นห้าพันบาท
มีความหมายและมีค่าสำหรับครอบครัวเรามากไหมจ๊ะหนู
มากค่ะ ทำให้หนูมีชีวิตได้อีกเยอะเลยค่ะ

เอคิดว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ

ครอบครัวนะครับคือขุมพลังอันยิ่งใหญ่
แม้ว่าจะเหน็ดจะเหนื่อยจะท้อสักแค่ไหนนะครับ
ก็ยังมีครอบครัวนี่แหละครับที่คอยช่วยเติมกำลังใจ

เพื่อจับมือกันสู้กันในวันต่อไป
เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันเติมเต็มกำลังใจนี้
ให้กับครอบครัวของน้องบูจากจังหวัดราชบุรี
ด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยนะครับ
ผมขอฝากครอบครัวน้องบลูไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับความรักของคนในครอบครัวนะครับ
ก็คือกำลังใจที่ทำให้เราลุกขึ้นต่อสู้กับวิกฤตที่เกิดขึ้นได้นะครับ
แต่การมีสุขภาพกายที่ดีก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ
ที่จะทำให้เราสามารถฟันฝ่าวิกฤตได้อย่างเข้มแข็ง
และวันนี้ครับผู้ใหญ่ใจดีของเราก็มีของขวัญต่อชีวิต
ให้เอาไปดื่มกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ

สก๊อตคอดี้เครื่องดื่มถังเช่าสกัดด้วยสารสกัดจากถังเช่าทิเบต

และวิตามินบีคอมเพล็กแปดชนิด
อร่อยสดชื่นไม่มีกาเฟอิน

ขอมอบให้ครอบครัวน้องบูมีสุขภาพแข็งแรงกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ

เพราะสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนนะครับ
และต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสก๊อตคอดี้
ที่มามอบสิ่งดีให้กับครอบครัวน้องบูในวันนี้ครับ

บ
ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องบูอีกครั้งนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้

ป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายค่ะต้องทำการล้างไตหรือว่าฟอกไตค่ะ
ที่ไม่อยากอยู่ครับ อยู่ไปเป็นภาระเขา
ครับ กำผักบุ้งยี่สิบห้ากรัมภายในเวลาสามนาที

ย